ซื้อข้าวของเครื่องใช้โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า

อันนี้สำคัญเลยนะคะ
ไม่ได้มาตรฐานค่ะใช้ใช้อยู่

ไหม้ที่อกเลยถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะไปดูคลิปค่ะ
โอ้

ดูคลิปอีกครั้งค่ะเนี่ยระเบิดปุ๊

ใช่ค่ะแล้วโหไฟมันลุกลามขึ้นเรื่

เอาไว้ที่กระเป๋าถึงว่าทำไมมันถึงได้ติดขนาดนั้น
มันติดเสื้อไงคะแล้วก็ลามลุกไหม้แบบนี้เลย
ผู้ชายคนนี้ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยที่มา
เป็นแผลที่หน้าอกที่คอและที่หน้าเลยนะ
หลายที่เลยนะนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ
พี่สาวของผู้บาดเจ็บเขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนี่แหละที่นครศรีธรรมราช
จากนั้นเอาชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาต่อโทรศัพท์มือถือ
แล้วเอามาใส่ที่กระเป๋าหน้าอกเสื้อ

มันก็เลยเกิดระเบิดตุ๊บขึ้นมา

แต่เอามาโพสต์ไว้อยากให้เป็นอุทาหรณ์เพิ่มความระมัดระวังเวลาใช้
หรือว่าถ้าห่างตัวก็อย่าเอาไปเก็บไว้ในห้องที่มันร้อน
มันระเบิดเอาไฟไหม้บ้านได้นะ
ชาร์จชาร์จนานเกินไปสุดท้ายมันเครื่องมันร้อนมาก

บางคนชอบเล่นไปชาร์จไปแล้วมันไม่เต็มสักทีมันก็ร้อนอันตรายนะครับ